ไม่มีรถเลยหลับหน่วยกัน

จีบได้ค่ะ ศูนย์ เก้า หก แปด สอง

ปัจจุบันประกอบสัมมาอาชีพเป็นเจ้าของเพจโทมัสทอมครับ
แล้วก็เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินค่ะ

ทำไมพี่ถึงพูดภาษาใต้ครับ

ก็เลยพูดได้ทั้งภาษาใต้และภาษาเหนือ
แต่ภาษาใต้อะถนัดสุดเพราะเกิดที่นั่นแล้วก็โตที่นั่น

จุดเริ่มต้นของเพจโทมัสทอมคืออะไรครับ

คือตอนเด็กๆอะแม่ชอบวางไว้ตรงทีวี
แล้วก็จะเล่นเป็นนางเอกแล้วก็นางร้ายในตัวเดียวกันมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว

ก็เลยพูดคนเดียวเป็นสองตัวละครสามตัวละครก็ว่าไป

ก็ขอบคุณกระแสตอบรับแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนที่กดไลค์ครับ พี่ครับ พี่ครับ
แรงบันดาลใจในการทำคลิปของพี่คืออะไรครับ แรงบันดาลใจคือตั้มต้องการให้ทุกคนมีความสุข
นี่ไม่ได้โลกสวยนะคะคือต้องการให้คนมีทุกคนมีความสุขจริงๆ
เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วมีน้อง inbox มาบอกว่า

ก็รู้สึกดีแล้วก็ไม่ใช่แค่เราให้ความสุขเขา
แต่แบบทุกคอมเมนต์หรือทุกการการสนับสนุน

ตัวจริงของพี่เป็นคนแบบไหนครับ

จริงๆ คนจะคิดว่าเป็นคนตลกแต่เป็นคนสวยค่ะ
คำนิยามนะคะ สวยแพงตลกค่ะ พี่ครับ
พี่ครับ คนรอบข้างคิดอย่างไรกับคลิปของพี่ครับ เอาคนในครอบครัวก่อนเลยค่ะ

ดูหมดเลยค่ะแม่คือเอาไปเอาไปให้ป้าขายหมูในตลาดดู

เอาคลิปลูกใส่วิกมาให้คนในตลาดดู
แม่เป็นคนยังไงคะแม่ลองพูดกับดิฉันก่อ
พอคนในครอบครัวรับได้ทุกคนมันก็รับได้ใช่ไหมครับ

พี่ครับ อยากเก่งภาษาอังกฤษต้องทำอย่างไรครับ ถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษต้องเริ่มจากความมั่นใจค่ะ
คือถ้าเกิดเราปวดเข้าห้องน้ำเราไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำ

เพราะฉะนั้นอยากฝากถึงทุกคนที่อยากเก่งภาษาอังกฤษ
คือความมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญ ความกล้าเป็นสิ่งสำคัญ
ไม่ต้องเอาอะไรเลยเอาแค่อารมณ์และความมั่นใจก็พอ

ถ้าเราไม่พูดภาษาอังกฤษเราไม่ได้งานนะ ไม่ได้เงินนะ

เมื่อมีจุดมุ่งหมายก็ต้องทำอะไรประมาณเนี้ยครับ พี่ครับ พี่ครับ คนอื่นคิดอย่างไรกับสำเนียงใต้ของพี่ครับ
ถ้าเกิดพูดภาษาอังกฤษสำเนียงใต้ยังไม่เคยมีใครมาเหยียดค่ะ
แต่ตอนเด็กๆจะมีความมาเหยียบความเป็นคนต่างจังหวัดของเรา

ก็เลยทำให้เขารู้ว่าหนูเป็นสจวตได้
หลังจากนั้นอีก สาม เดือนตั้มก็สอบเข้าสายการบินที่ดีที่สุดในโลกตอนนั้นได้เลย
เราไม่สามารถห้ามเขาให้หยุดพูดได้
แต่สิ่งที่เราจะห้ามได้คือใจตัวเอง
ถ้าเกิดเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่อย่างเงี้ย
ให้ต่อไปเขาพูดอะไรเราก็ไม่สนใจอยู่แล้ว

พี่ครับ พี่ครับ พี่รับมือกับคอมเมนต์แย่ๆอย่างไรครับ ตอนนี้ยังไม่เคยเจอต้องขอบคุณเดชะบุญ
ยังไม่เคยเจอคอมเมนต์แย่มีคอมเมนต์แบบตลกอย่างเดียว
ถ้ามีโอกาสบอกเขารับมือก็คือด้วยการบอกว่า

แต่ถ้าเออไม่เก็ตแล้วก็มาดูก่อน

พี่เคยพูดภาษาอังกฤษสำเนียงใต้กับฝรั่งไหมครับ
งงงงมีค่ะเขาก็เฮ้ what
มันจะได้ประมาณเอ่อใจความประมาณ เจ็ดสิบ อีก สามสิบ ก็จะ detail บางอย่างมันก็หายไปอะไรเงี้ยครับเหมือนสั่งสปาเกตตี้หมูได้สปาเกตตี้ไก่เลยครับ พี่ครับ พี่ครับ ในอนาคตเพจ

ตอนนี้มีเพิ่มเนื้อหาภาคนรกเข้าไปค่ะ

เฮ้ยคุณมันไม่ใช่ตลกอย่างเดียว

พาดูสถานที่ถ่ายทำหน่อยครับ
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของดิฉันนะคะ
เป็นห้องที่ใช้ถ่ายคลิปทั้งหมดค่ะ

แล้วก็ถ่ายลงมาเราก็จะเล่นตรงนี้

ห้องเก็บนี่คือห้องที่เราใส่ costume ทั้งหมดค่ะ
อันนี้นะคะก็คือห้องเก็บวิกนะคะ

มีมงกุฎมีวิก
ก็คือวิกเปลี่ยนบุคลิกใส่แล้วก็คือเป็นอีกคนนึงนะคะ

คุณทั้งหมดที่แบบทุก character เขาก็จะมีชีวิตอยู่ในนี้นะคะ
ก็ถ้าเกิดอยากเป็นใครก็มาหยิบคุณเขาเป็นอีกหนึ่งชีวิตหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ